ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเพราะว่าครอบครัวคนตายเขาคล่องใจจริง
เขาบอกว่านี่คือการจัดฉากลูกเขาไม่ได้ถูกปืนลั่นใส่ตัวเองจนตาย
เป็นเรื่องราวของชายหญิงคู่หนึ่งเป็นแฟนกันอยู่ในคอนโดห้องเดียวกัน
ฝ่ายหญิงเนี่ยเล่าเรื่องบอกว่าทะเลาะกันเรื่องหึงหวง
ฝ่ายชายเอาปืนมาขู่แบบนี้เลยค่ะฝ่ายหญิงด้วยความกลัวตายก็เลยเข้าไปยื้อแย่ง
แล้วปืนก็ลั่นปั้งตอนแรกนึกว่าเข้าตัวเองสุดท้ายเข้าไปประมาณคิ้วซ้ายของแฟนนุ่มนะคะ
เสียชีวิตแต่ครอบครัวและญาติบอกมันมีพิรุธหลายอย่างมาก
มึงจัดฉากหรือเปล่า ฮะ ไหนมึงบอกว่าปืนลั่นไง ไม่ใช่แล้ว มึงหยุด กูบอกให้มึงหยุด ดิวไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเราไม่รู้อะไร เราไม่ได้อยู่ที่ไหนลูกแต่ลูกอยู่ตายขนาดนี้มันไม่ใช่ป่ะลูกมันไม่เคยทำอย่างนี้
แม่คือบอกนี่มันจัดฉากหรือเปล่าถ้าตายมันไม่ใช่แล้วลูกแม่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ค่ะ
ลูกชายแม่นะคะชื่อสุภสินอายุสามสิบปีค่ะ
คือพอแม่เห็นรูปถ่ายศพทั้งท่าทางทั้งลักษณะแม่บอกมันไม่ใช่อะ
ลูกชายแม่เสียชีวิตอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนี่สภาพค่ะ
หลักเลยหลายคนน่าจะสังเกตเห็นแล้วก็ข้องใจอยู่เหมือนกันคือนิ้วไม่ได้อยู่ในโกร่งไกลปืน
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวติดใจนะคะ
ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาแจ้งว่าแฟนทำปืนลั่นใส่หัวตัวเอง
ในที่เกิดเหตุตำรวจพบร่างของสุภสินนั่งพิงกระจกสวมแต่กางเกงขาสั้นสีดำ
มีแผลถูกยิงเหนือคิ้วหนึ่งนัดกระสุนทะลุนะคะและมือขวามีปืนเก้ามอมออยู่
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานและสอบปากคำแฟนสาวเอาไว้
แฟนสาวอายุยี่สิบหกปีบอกว่าคบกับผู้ตายมาได้แปดเดือน
คบหากันเนี่ยทะเลาะกันเรื่องแฟนเก่าของผู้ตายตลอดเลย
เพราะว่าแฟนเก่าชอบโทรมาติดต่อมาเป็นระยะระยะก็เลยทะเลาะกันเป็นประจำ
วันเกิดเหตุเธอบอกเธอบอกเลิกค่ะ

กลัวตายก็เลยยื้อแย่งปืนสุดชีวิตสุดท้ายปืนลั่น

ช่างประจำคอนโดบอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งก็รีบวิ่งไปดู
ก็เห็นผู้หญิงเนี่ยยืนร้องไห้ตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่หน้าห้อง
บอกแฟนทำปืนลั่นใส่ตัวเอง

แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่ายังไงก็คิดว่านี่คือการจัดฉากเพราะเอาจ

แฟนสาวเหมือนกันค่ะก็เลยให้คุณหมอตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนที่มือทั้งสองข้างแล้วก็เอาตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.บางกรวยส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะคะ ล่าสุดครอบครัวผู้ตายเนี่ยเดินทางจากกาญจนบุรีมาให้ปากคำที่สภ.บางกรวยแล้วนะคะผู้สื่อข่าวเราได้คุย
คุณแม่ค่ะคุณแม่บอกแม่ก็ยังคงคล่องใจ มันไม่มีเหตุอะไรจะบอกว่าลูกแม่จะยิงตัวเองเลย
ก่อนตายลูกแม่ก็อยู่ที่บ้านที่กาญจนบุรี
ก็ยังพาแฟนสาวคนนี้กลับมาบ้านด้วย
เพิ่งกลับจากนนทเพิ่งกลับไปที่นนทบุรีเมื่อวันเสาร์นี้เอง
ตั้งแต่ลูกชายคบกับแฟนสาวคนนี้มาได้ห้าหกเดือนเนี่ย
ทะเลาะกันบ่อยมากเรื่องหึงหวง
และส่วนใหญ่ลูกแม่ก็เป็นฝ่ายง้อขอคืนดี
เคยถึงขั้นให้แม่ช่วยง้อด้วยซ้ำ เขารักเขารักเขารักยอมรับว่าเขารักเพราะว่า
พี่ชายฝาแฝดคนตายก็บอกเหมือนกันว่า
นี่ก่อนเกิดเหตุห้านาทีน้องชายเพิ่งโทรมาเอง
ถามพ่อสบายดีไหมยังคุยกันดีอยู่เลย

พี่บอกผมไม่เชื่อว่าแย่งปืน
เพราะผู้หญิงไม่น่าสู้แรงผู้ชายได้
ครอบครัวเลยคิดว่าน่าจะจัดฉาก
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นของน้องชายจริง
แต่ก็ไม่ปักใจเชื่อว่าจะเป็นการยิงตัวเอง

เพราะลักษณะมันผิดธรรมชาติไปหมดเลย
ไหนจะท่าทางการถือปืนที่มือที่นิ้วไม่ได้อยู่ในโกร่งไกล
แถมยังวางอยู่บนขาในท่านอน
วิถีการยิงเข้าเบ้าตาทะลุข้างหลัง

ติดใจครับผมเพราะ มันแปลกอะ
คนตายจะหันปืนเข้าตัวเองได้ไง

อืมเขาก็บอกว่ามีการต่อสู้แย่งปืนกัน
เชื่อไหมคะว่าแรงผู้หญิงกับแรงผู้ชาย
แรงผู้หญิงเยอะขนาดโหควักยิงผู้ชาย

คราวนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการยังไงบ้าง
ถ้าดำเนินการผมก็ว่าตามเนื้อผ้าครับผม

แม่ของแฟนสาวคนตายค่ะก็บอกว่าปกติเธอก็พักอยู่ห้องข้างกันกับลูกสาวนี่แหละ
ตอนเย็นก็จะแวะมากินข้าวเย็นกับลูกสาวกับแฟนทุกวัน
ก็ยอมรับว่าเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวกับแฟนทะเลาะกันจริง

แต่สุดท้ายแล้วฝ่ายชายก็เลือกลูกสาวแม่แล้วก็มาทะเลาะกันอีก
แล้วลูกสาวก็มาเล่าให้ฟังว่าฝ่ายชายเอาปืนมาขู่ก็เลยมีการแย่งปืนกัน
ถ้าส่วนตัวแม่นะ แม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
แม่แม่ไม่เชื่อว่าจะเป็นการจัดฉาก แม่คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ ถ้าลูกสาวจะไปจ่อยิงไงแม่แม่เป็นไปได้ ไม่ไม่ไม่เชื่อค่ะ ค่ะ เป็นเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขา

ไม่เคยแบบว่าคิดที่ว่าเจ๊เปี้ยจะมีปืนอะไรแบบนี้
ค่ะ
สิ่งที่จะให้คำตอบนี้ได้ที่สุดก็คือ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ตำรวจสภบางกรวยยังคงสอบปากคำแฟนสาวอยู่
เพราะยังติดใจสงสัยในหลายประเด็น
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตกลงแล้วผู้ตายเนี่ย
ตายด้วยตัวเองหรือถูกทำให้ตาย

ผลตรวจคาบเขม่าวดินปืนจากตัวแฟนสาวผู้ตาย

เบื้องต้นตำรวจมีหลักฐานเชื่อได้ว่า
ผู้ตายถูกแฟนสาวยิงจนเสียชีวิต
และข้อหาตามพรบออาวุธปืนแล้วนะคะ
ทั้งการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
สาเหตุตำรวจเชื่อว่าน่าจะมาจากหึงหวงค่ะ